แต่มาพร้อมกับน้องหมาอีกสองตัว
ขอมาเดินสายเอาใจคนรักสุนัขและสัตว์เลี้ยง
กับงานมหากรรมคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
หมูกระทะครับยังไงไหนให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
วันนี้คุณได้ออกไทยรัฐคุณรู้สึกไงครับ

โถเชิดนะฮะนี่เป็นกำลังที่ดังโด่งดังในโซเชียลมีเดียในตอนนี้
ในวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน
สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับงานนี้พลาดไม่ได้

ก็ขออัปเดตเรื่องทายาทคนที่สองสักหน่อย
ว่าตอนนี้ปั๊มสำเร็จแล้วหรือยัง

ขอถือเคล็ดครบรอบสามเดือนก่อน
แล้วค่อยมาบอกเพราะเคยหลุดปากไปว่ากำลังจะมีข่าวดี
ก่อนอายุคันครบสามเดือน
ซึ่งก็ทำให้สูญเสียน้องไปนะคะ

ถ้าปีนี้ไม่มาก็ไม่มีแล้วครับ
ไม่เอาครับเพราะว่าเรายังแข็งแรงอยู่จริงแล้วนะ
แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ

เราพูดอย่างนี้ดีกว่าก็เขาอยากมาอยู่กับเราก็ให้อยู่
แต่ว่าผมก็ถามลูกตลอดนะครับลูกก็จะบอกไม่อยากมี
เพราะผมจะถามไงอยากมีน้องไหมอยากมีน้อง
เทคนเดียวใช่ไหมอืมแต่เขารู้จักเบบีรู้จักอะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าถ้าเราถามว่าอยากมีอีกไหมเขาก็จะแบบสายหน้าไม่เอาไม่เอา
อืมก็รอลุ้นนะว่าภายในปีนี้จะมีเบบีคนที่สองสมใจหรือเปล่า